ดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยค่ะต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากมาก
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถไปเจ็ดโมงเช้าจะไปกรีดยาง
อยู่คนร้ายเนี่ยเรียกโบกให้จอดรถ
เขาก็จอดรถแล้วก็เหมือนกับเรียกลงมาคุยอะไรสักอย่าง
พอคนที่ขับรถเนี่ยลงมาปุ๊บคนร้ายเอาปืนนะคะ
จ่อยิงแบบแสกกลางหน้าผากตายคาที่เลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเนี่ยยังหาตัวไม่ได้เลยว่าคนร้ายคือใครค่ะ
ส่วนผู้ตายนะคะคือนายธนงศักดิ์วินากรอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
เป็นชาวตำบลชมเจริญอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ
สภาพศพที่ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยคือถูกยิงเข้ากลางหน้าผากหนึ่งนัดแบบจ่อยิงเลยนะคะ
เสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพาราค่ะ
แต่ว่าในที่เกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนปืนหรือว่าร่องรอยการต่อสู้นะคะ
เบื้องต้นผู้ตายเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ก็ส่งศพผ่าชนะสูตรแล้วก็ส่งชุดสายสืบออกหาข่าวไล่ล่าคนร้ายด้วย
สอบสวนเบื้องต้นได้ความแบบนี้ค่ะ
นายธนงศักดิ์ผู้ตายเนี่ยขับกระบะออกมากรีดยางแต่เช้า
ก็คือช่วงเจ็ดโมงที่สวนยางพาราแล้วเจอคนร้าย
โบกแบบนี้เลยนะคะโบกให้หยุด

กให้หยุดแล้วเหมือนกับให้เรียกลงมาคุยตกลงอะไรกันสักอย่าง

คนร้ายไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรนะคะ
เอาปืนยกขึ้นมาเจาะกลางหน้าผาก

นายธนงศักดิ์คือล้มลงไปทั้งยืน

เรื่องต้นตำรวจยังไม่สรุปนะคะว่าคนร้ายเนี่ยมาดักรอนายธนงศักดิ์หรือขับรถตามมา
ส่วนสาเหตุหรือว่ามูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุก็ยังไม่แน่ชัด
ต้องสืบสวนขยายผลแล้วก็สอบปากคำพยานที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเพื่อหาเบาะแสก่อน
แต่จากการสืบขยายผลในทางลึกเนี่ยตรวจสอบไปพบว่านายธนงศักดิ์เคยมีประวัติโดนจับเรื่องการพนันที่จังหวัดภูเก็ตมาสองครั้ง
แต่เหตุการณ์มันก็ผ่านมานานแล้วอะค่ะนายธนงศักดิ์เขาก็ไปไปมาระหว่างภาคใต้กับบ้านเขาที่จังหวัดเลย
ระยะหลังเนี่ยเขาก็หันกลับมายึดอาชีพสุจริตคือกรีดยางที่บ้านเองก็มีฐานะปานกลางนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสืบสวนขยายผลให้มากกว่านี้ก่อนเพื่อที่จะสามารถจับต้นชนปลายได้ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วก็จะได้ตามตัวคนร้ายได้